บอกเด็กว่าโดดเรียนมาหาสิ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงคุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้มันก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลด้วยค่ะ

เป็นครูทำไมครูถึงทำแบบนี้

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพจเส้นได้

แล้วก็บอกว่าครูสอนประวัติศาสตร์
อายุห้าสิบกว่าทักไลน์จีบเด็กม๒

ถามว่าครูตอนนี้เป็นยังไง

ปัจจุบันโดนลงโทษให้พักราชการไปแล้ว

ขู่สิขู่อยู่แล้วล่ะครับ

ทั้งตัวเด็กนักเรียนเองแล้วก็ครอบครัวของเด็ก
กลัวกลัวว่าหลังจากโดนพักราชการไป

ตอนนี้ครูกลับมาสอนตามปกติแล้ว

แชทแบบนี้จะเรียกว่าแชทหนักซ้าย
ครูจะทักมาทักมาอย่างเดียว
แล้วน้องก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรเท่าไหร่ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องครูทักไลน์จีบเด็กแล้วนะ

เพราะว่ามีการโพสต์คลิปเหตุการณ์

ตัดผมเด็กแล้วก็ตบไปด้วย

เอาด้ามกันไกลฟาดไปที่ขมับ

เมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคุณผู้ชม

แล้วสภานักเรียนเขาขู่ว่าไง
รู้ไหมบอกว่าให้เด็กที่มีคลิป

ถ้าไม่ลบเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดี

ว่า เป็นการเข้าใจผิดกัน

ไปด้วยเตะไปด้วยถีบไปด้วยแล้วเอา
กันไกลตีที่ขมับเด็กตอนตัดผมเด็กเข้าใจผิดอะไรเหรอ
อยากรู้ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผลการสอบเป็นยังไงเดี๋ยวรายงานให้ทราบค่ะ